จังหวัดพิศนุโลกนะคะในพื้นที่อำเภอบางรกรรม
ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำแล้วก็เกิดน้ำท่วมซ้ำซาก
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอมรกรรมต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วมขัง
ถึงแม้ว่าจะมีแผนการจัดการน้ำบางรกรรมโมเดลแล้วก็ตาม
ชาวบ้านอีกหลายคนก็ยังรอความช่วยเหลืออยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ

ต้องมีสภาพบ้านเรือนไร่นาจมอยู่ในน้ำ
หลังจากที่รับมวลน้ำมาจากภาคเหนือ
โดยเฉพาะชาวตำบลชุมแสงสงคราม
ที่อยู่ติดแม่น้ำยมสายปัจจุบัน
ที่ต้องตกอยู่ในสภาพนี้เกือบทุกปี
แต่ปีนี้ระดับน้ำสูงเกือบเท่าปี สองพัน
ก็ไม่รู้กี่เดือนนึงเนี่ยมันจะลงเมื่อไหร่เนี่ย
มันไม่ค่อยลงด้วยนะมันมันก็ดิบขึ้นเรื่อย
วันที่จะขึ้น แล้วหลังจากห้าสี่มาก็ไม่
ไม่เคยมาก แล้วมีปีนี้เนี่ยมาก
ปีนี้นะประมาณ ประมาณครึ่งเดือนได้แล้ว

ที่ว่ามันหนักเลยปีห้าสี่
แล้วปีนี้มันจะน้อยกว่าห้าสี่หน่อย
คือหลังปีห้าสี่มาก็ก็ไม่ได้ มี มัน
มันก็ไม่รุนแรงอย่างนี้ไง จ้ะน้ำอะ
แต่ว่าก็เราก็ปรับใช้ชีวิตตามปกติ
จ้ะมันก็อยู่กันแบบนี้แหละ

แต่ตอนนี้ปลาก็หาไม่ได้ มันไม่มีปลา
แม้ปีที่ผ่านมาชาวอำเภอบางระกำจะไม่เจอกับสถานการณ์น้ำท่วม
เพราะด้วยการบริหารจัดการน้ำที่จำกัด
ทำให้ฤดูการผลิตของชาวนา
ที่จำเป็นต้องเลื่อนการเพาะปลูกออกไป
แต่หลังจากฝนตกติดต่อกัน
พื้นที่รับน้ำไม่สามารถรองรับน้ำเข้าทุ่งได้
พื้นที่ลุ่มน้ำยมน่านจึงตกอยู่ในสภาวะน้ำท่วมขัง
เพราะปีนี้การทำนามันล่า
สาเหตุเพราะเราไม่มีน้ำที่จะทำตั้งแต่เดือนเมษา
ถ้าทำเดือนเมษาก็ไม่มีปัญหาครับเราเก็บเกี่ยวก่อน

จริงแล้วถามว่าคนบรกรรมเนี่ยกลัวน้ำไหม
เขาไม่กลัวนะครับแต่ให้มาถูกเวลา
คือถูกเวลาก็คือช่วงที่เราเก็บเกี่ยวแล้ว
ถ้าเราได้รับน้ำมาทำการเกษตรก่อน
เพื่อจะรีบทำแล้วก็เก็บเกี่ยวหนีในช่วงเดือนสิงหา

ฉะนั้นความต้องการคนในพื้นที่ก็คือต้องการปรับปฏิทินเพาะปลูก
ขอบนาปีของเขาจริงๆเนี่ยจะประกาศให้ทำให้ทำเกษตรกันได้เนี่ย
คือหนึ่งพฤษภา ทางในพื้นที่ของเราเนี่ย
ขอปรับมาเป็นหนึ่งเมษาคือขอก่อนเดือนหนึ่ง
เพื่อจะรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ทำเนี่ยให้แล้วเสร็จก่อนที่น้ำจะมา
พอน้ำมาเราก็ยอมให้เป็นพื้นที่แก้มลิงธรรมชาติได้อย่างเต็ม
ขณะที่พื้นที่ที่อยู่ติดลุ่มน้ำยมน่านยังมีน้ำท่วมขังอีกสี่อำเภอ
คืออำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัย อำเภอพรหมพิราม
อำเภอเมือง อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก
โดยอำเภอบางระกำได้รับความเสียหายแล้ว แปด ตำบล
และพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายหนักสุดคือตำบลกุยม่วง ตำบลชุมแสงสงคราม ตำบลท่านางงาม
ซึ่งความเสียหายส่วนใหญ่จะเป็นนาข้าวที่รอเก็บเกี่ยวกว่า สามหมื่นสองพัน ไร่
ส่วนบ้านเรือนได้รับความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน
ความช่วยเหลือจากภาครัฐขณะนี้มีเพียงการลงชื่อเพื่อรับความช่วยเหลือการเยียวยาความเสียหายพืชผลการเกษตรเท่านั้น
ส่วนความช่วยเหลือด้านอื่นๆชาวบ้านยังคงรอการช่วยเหลือจากภาครัฐ
สำหรับปริมาณน้ำที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดสุโขทัย
ขณะนี้หน่วงน้ำไว้เพื่อรอระบายลงลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
นอกจากนี้ยังมีน้ำในบึงขี้แร้ง บึงตะเครง และบึงระมานอีก สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
รวมน้ำหน่วงไว้รอระบายประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร